เมื่อวานนี้ที่ไปพบศพชายชาวไต้หวันในโรงแรมแถวอุดมศุกร์ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
แต่พฤติกรรมลักษณะของศพที่เจอเนี่ยนะฮะมันมันแน่นอนอะ

วันนี้ตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจสอนอบางนานะฮะเมื่อวานนี้ไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
เป็นชาวไต้หวันนะฮะเสียชีวิตในโรงแรมแถวอุดมศุกร์สิบเจ็ดนะหรือว่าสุขุมวิท
เขตบางนากรุงเทพ บนห้องพักชั้น
นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอศพนายซูเชียงเฉินอายุสี่สิบเจ็ดปี
นอนคว่ำหน้าใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
แล้วสภาพศพคือ มีของแข็งเนี่ยทุบตีเขาที่ใบหน้า
คิ้วขวามีบาดแผลชะกันที่จมูกกับลำคอถูกรัด
เทปพลาสติกใสถูกมัดมือมัดเท้าแบบนี้นะฮะ
ด้วยเข็มขัดแล้วก็เชือกฟาง เสียชีวิตอยู่บนพื้นข้างเตียงนะครับ
ใกล้ใกล้กันก็มีตู้เซฟสองตู้ และภายในห้องมีร่องรอยการต่อสู้
หรือค้นข้าวของกระจัดกระจายด้วยนะครับ
ส่วนตัวผู้ตายเองก็มีประวัติเคยถูกดำเนินคดี
เรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็คดีช่อโกงที่ไต้หวันนะฮะ
แต่ว่าเขารับโทษไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มาเสียชีวิตที่เมืองไทยนะครับ
ทุกผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา

เป็นวงจรปิดในโรงแรมที่เกิดเหตุนะครับ

นี่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ

ใส่ หมวกแก๊ปสวมแมสปิดบังใบหน้าสวมเกงสีดำ
นี่คือเดินออกจากลิฟต์มาตอนตีหนึ่งหกนาทีของวันที่๑๖
พฤศจิกายนมันคือคืนวันที่สิบห้านั่นแหละนะฮะ
แต่มันเป็นตีหนึ่งนะมันเข้าสู่วันที่สิบหก
จากนั้นก็ไปเคาะห้องของผู้ตายนะครับ
กล้องตรงนี้มันจะเห็นไม่ทั้งตัวนะครับ
จะอยู่มุมตรงนู้นนี่จังหวะตรงนี้เห็นนะฮะนี่

แล้วก็จากนั้นสักไม่เกินหนึ่งนาที

ตอนนี้รู้ชื่อแล้วคือนายเจนซี่เป็นชาวเมียนมา นั่น ค่ะ
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำสวมเสื้อสีดำแถบขาวสวมหมวก
สเหมือนกัน เดินออกมาจากห้องของผู้ตาย ตอนเข้าไปไม่เห็นนะแต่ว่าเห็นตอนเดินออกมา
แล้วก็เดินตามมาที่ลิฟท์ที่ผู้ชายคนแรกที่ไปเคาะประตูตอนแรก
ยืนรออยู่ แล้วก็เข้าลิฟต์ไปด้วยกัน หนึ่งนาฬิกาแปดนาทีนะฮะ จากนั้นครับ
กล้องวงจรปิดหน้าลิฟท์ที่ชั้นล่างและชั้นหนึ่งเลยนะฮะจะเห็นผู้ชายคนนึง
ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวคนนี้นะฮะ ตรวจสอบแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่บอก
รู้ตัวแล้วเป็นชายชาวแคมาลูนนะครับ เดินออกมาจากลิฟต์แล้วถือโทรศัพท์มือถือ
ไว้ในมือตลอดเวลา ชื่อจรนะฮะ ตำรวจนี่ก็ได้หลักฐานพวกนี้มานะครับทุกผู้ชมครับ
รวมทั้งเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีย้อนไปก่อนหน้านะฮะ
ก็คือวันที่สิบสี่พฤศจิกายน วันนั้นเนี่ยยังเห็นผู้ตายนะครับ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขายาวนี่นั่งวิน มาเช็คอินที่โรงแรมที่เกิดเหตุที่
เจอศพเขานั่นแหละ จะเห็นว่ามาคนเดียวนะ อันนี้คือบ่ายนะช่วงบ่าย
เกือบบ่ายสองของสิบสี่พฤศจิกายนค่ะ แล้วเราก็ไปได้ลงวงจรปิดนะฮะ
น่าจะเป็นร่องรอยสุดท้ายที่เห็นภาพของผู้ตายนะฮะตอนนี้ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกัน
อันนี้คือออกนอกโรงแรม แล้วกลับมาอีกครั้งตอนสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
แต่จะเป็นวันรุ่งขึ้นละสิบห้าพฤศจิกายนนั่งวินเข้ามาเหมือนกัน
แล้วไม่เห็นออกมาจากห้องอีกเลยนะฮะ ทีนี้ถ้าต่อจิ๊กซอเนี่ย
มันก็จะนู่นไงก็คือก็จะไปเห็นภาพในโรงแรมตอนตีหนึ่งหกนาที
ที่มีผู้ชายชุดดำเดินออกจากลิฟต์มา แล้วก็ไปเคาะประตูห้อง
พอไปเคาะประตูห้องเสร็จก็เดินออกมาหน้าลิฟต์แล้วก็มีผู้ชายชุดดำอีกคนนึง
ก็เดินออกมาจากห้องแล้วก็ มาที่ลิฟต์แล้วก็ ลงลิฟต์ไปด้วยกัน
แล้วก็จะไปเห็นด้านล่างชั้นหนึ่งก็ผู้ชายเสื้อเหลืองแคมารูนอะ
เดินออกมาจากลิฟต์ถือโทรศัพท์
จากนั้นเนี่ย เราได้ข้อมูลจากตำรวจนะครับ
หลังก่อเหตุตรงเนี้ยเนี่ยจะสองสามคนเนี่ยนะฮะ
มารับนะฮะ ซึ่งจะเห็นตอนตีหนึ่ง เจ็ดแปดนาทีเนี่ยช่วงนี้ แท็กซี่เนี่ยมาที่โรงแรมที่เกิดเหตุ
นาฬิกาสิบนาทีซึ่งมันคือคืนสิบห้านั่นแหละแต่มันเข้าสู่วันที่สิบหกพฤศจิกายนแล้ว
แท็กซี่ก็ขับออกไป อ่า นี่นะฮะมันใกล้เคียงกับเวลาที่เหมือนกับตัวในจอเนี่ยที่ออกจากลิฟต์แล้วก็ถือมือถือตลอดเห็นไหม
ส่วนอีกสองคนเนี่ยถามว่าที่ว่าไปในห้องของผู้ตายเขาแล้วก็ลงลิฟต์มาด้วยกันเนี่ย
เจนซี่นี่นะฮะ ขี่จักรยานยนต์สีดำหนีไปนะฮะ ไล่กล้องวงจรปิดที่เราไล่ไปในทีมข่าว
ของคืนวันนั้นนะครับ จะเห็นจักรยานยนต์สีน้ำเงินซ้อน
กันสองคนนะฮะ อันนี้เป็นช่วงหนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาทีแล้ว
หลังรถแท็กซี่ของจรชาวแคมารูนเสื้อเหลืองนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะใช่หรือเปล่านะมอเตอร์ไซคัน
นี้นะหรือว่ารถแท็กซี่คันนั้นอาจจะไม่ไม่ใช่ก็ได้ว่า
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับแต่สุดท้าย
เนี่ยตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานนะฮะตัวบุคคลที่ก่อเหตุ
อันนี้มันแน่นอนแต่กล้องวงจรปิดที่เป็นรถแท็กซี่กับจักรยานยนต์ที่หน้าโรงแรม
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นต้องสงสัยอยู่
แต่ว่าวงจรปิดในโรงแรมเนี่ยที่เห็นชัดเจนเนี่ยอันนี้แน่นอนนะฮะ
ก็เลยนำไปสู่การรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับ
เป็นผู้ต้องหาชาวต่างชาติทั้งหมดสามคนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะคนนึงเนี่ยคือนายสเวลินพเยพแยนะคะหรือว่านายเจนซี่
คนนี้เป็นชาวเมียนมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อีกคนก็คือในจรคนเสื้อเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นไปตามกล้องอะนะ
จอห์นแอคเบอร์อายุ สี่สิบ ปีชาวแคเมรูนและชายชาวตะวันตกค่ะ
คือข้อหาเนี่ยคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจับได้สองคนนะคะที่ถนนศรีนครินทร์ตรงเขตบางนากรุงเทพ
ส่วนอีกคนนึงที่ถูกระบุว่าเป็นชายชาวตะวันตกเนี่ยคนนี้เนี่ยยังหลบหนีไปได้
ทีนี้ที่สอนอบังนานะคะตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาสอบปากคำ
คือเจนซี่เนี่ยคือคนที่เป็นชาวเมียนมาเขาให้การภาคเศษเขาบอกว่า
เขาไปสมัครงานในออนไลน์ซึ่งมีหญิงไทยคนหนึ่งถูกระบุว่าเป็นชาวจังหวัดราชบุรี
โพสต์หาคนที่จะไปทำงาน งานสอดแนมพี่อุ๋ยสะกดรอยตามผู้ตาย
เพราะผู้ตายมีทรัพย์สินจำนวนมากและมีประวัติอาชญากรรม
ประกาศโพสต์หากันทางออนไลน์เลยเหรอคะแล้วร่วมกันก่อเหตุคือตัวนายเมียนมาคนนี้
ชาวเมียนมาเขาระบุซัดทอดไปถึงนายจรเขาก่อเหตุกับนายจร
และอีกคนนึงก็คือชายชาวตะวันตกสามคนค่ะเพื่อที่ต้องการทรัพย์สินนั่นเอง
เปิดห้องที่โรงแรมติดตามตัวผู้ตายจนวันที่สิบหกพฤศจิกายนเขาเข้าไปในห้องคนตาย
แล้วชายชาวตะวันตกที่ถูกพูดถึงที่ท่านหนีไปเนี่ยนะคะเป็นคนจับตัวคนตาย
นายเจนซี่เขาคือคนที่มัดด้วยเทปแล้วก็เอาเข็มขัดมามัดนั่นแหละ
ส่วนในจรอีกคนนึง จะคอยดูต้นทางเอาไว้
จากนั้นตัดสินใจรื้อค้นทรัพย์สินแต่ไม่พบเงิน
สุดท้ายตัดสินใจเอาโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์ของคนตายไปค่ะ
อ้างว่าตอนออกจากห้องตัวคนตายไม่เสียชีวิตนะคะ
ในจรเองเนี่ยอีกคนนึงที่เป็นเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ

คนนี้เขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แล้วเขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลยนะ
เขาเนี่ยมาทำงานเป็นครูสอนภาษาเท่านั้น
เพราะว่าตัวของช้อนเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยก็จะเห็นแค่ข้างล่างใช่ไหม

แต่ตัวเจนซี่กับผู้ชายอีกคนนึงที่ยังไม่รู้ชื่อที่หนีไปเนี่ย
อันนี้เห็นไปที่ห้องของผู้ตาย
แต่เจนซี่ก็คือภาคเศษคือรับครึ่งหนึ่ง
บอกใช่เข้าไปจริงได้รับจ้างให้มาสอดแนมเพื่อจะเอาทรัพย์สิน
แล้วก็จับมัดมือมัดเท้าแล้วก็ออกมา

ใช่เจ้าตัวก็เลยบอกแบบนี้

ที่ศีรษะที่อะไรพวกนี้ที่ใบหน้าฮะ ค่ะ
ทีนี้แม่ของนายเจนซี่นะคะเดินทางมาเยี่ยมลูกชายแล้วนะซึ่งทาง
ครอบครัวเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
คือหลายคนก็ยังเสียใจแล้วก็ไม่คาดคิดหรอกว่า
แล้วก็ยังไม่เชื่อด้วยว่าลูกชายจะทำแบบนี้จริง
ตอนแรกนายเจนซี่เนี่ยเขามีการไปพูดคุยประสานกับเพื่อนคนหนึ่งนะ
บอกว่าจะพาแม่มารักษาดวงตาที่ประเทศไทย
ตำรวจเลยมีการขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะบอกว่าคาดว่าเป็นรถที่นายเจนซี่คนนี้เนี่ยแหละ
ชาวเมียนมากับชายชาวตะวันตกที่หนีไปใช้ขี่หลบหนีออกไปจากโรงแรม
โดยตำรวจเนี่ยไปเอาหมวกกันน็อกมาสองใบเข้าไปในห้องสืบสวน
คาดว่าเป็นหมวดที่นายเจนซี่กับชายชาวตะวันตกเนี่ยสวมใส่ตอนหลบหนี
นี่คือภาพนี้หมวกกันน็อกสีดำสองใบเมื่อสักครู่คุณผู้ชม
แล้วทางด้านของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงนะคะ
ท่านต้องมาตามคดีนี้ท่านบอกแบบนี้ตำรวจออกหมายจับไปสามคน
เพราะว่ามีพยานหลักฐานยืนยันแน่นอนว่าทั้งหมดเข้าไปรุมทำร้ายชายชาวไต้หวันจนเสียชีวิต
ส่วนชายชาวต่างชาติที่บอกว่าเป็นชายชาวตะวันตกเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้สัญชาตินะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ
น้ำหนักก็ให้ไปเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์แต่ประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ ทรัพย์ทรัพย์สินนะครับมีทรัพย์สินบางอย่างสูญหายแล้วก็ ก็ยังมอบหมายให้กับฝ่ายสืบสวนดูในเรื่องของสาเหตุอื่นด้วยนะครับเพื่อ ให้ข้อมูลปรากฏแน่ชัดเนื่องจากมีทั้ง ผู้เสียชีวิตและก็ผู้กระทำผิด
ตำรวจก็ยังไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่นะตำรวจเองก็บอกว่าต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามสอบถามถึงสาเหตุการก่อเหตุว่าไปเกี่ยวข้องยังไง
ไปฆ่าเขาทำไมเจ้าตัวเนี่ยพูดไม่พูด
คุณผู้ชมลองดูสิเดินก้มหน้าเดินขึ้นไปค่ะ
แล้วก็ไปที่ห้องสอบปากคำนะคะ

คือผู้สื่อข่าวพยายามจิ้มไมค์เข้าไปสัมภาษณ์นะคะถึงเรื่องนี้
แล้วก็อยากจะถาม
ที่เขามีการกล่าวอ้างถึงหญิงชาวคนไทยที่จ้างวานนี่แหละค่ะ
ให้ไปจับตาดูสะกดรอยตามคนตายว่าเป็นยังไง

In more of the kite. And now เดินเดินเดินหนุนหนุนหนุน โอ้ตายตายตาย ไปไป Oh, you say something? เนี่ยค่ะก็ไม่ได้มีการปริปากพูดอะไรยังไงนะ

คำให้การของนายเจนซี่ชายชาวเมียนมาเนี่ย
อ้างพูดเรื่องว่าที่เมื่อกี้ขวัญบอกไป
มีผู้หญิงชาวไทยไปโพสต์ประกาศตามหาคนมาทำงาน
ให้ไปติดตามสะกดรอยตามนักท่องเที่ยวชายชาวไต้หวันคนนี้
เจ้าตัวยังคงอ้างเรื่องนี้อยู่นะคะ
แล้วบอกว่าถูกว่าจ้างจากหญิงไทยคนนี้
ให้ทำงานติดตามตัวเท่านั้น
แล้วก็ยังอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายผู้เสียชีวิตเลย
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะ
ตำรวจเชื่อแบบนี้ว่าคนที่น่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุด
คือชายผิวขาวชาวตะวันตกตอนนี้แหละค่ะที่อยู่ระหว่างหลบหนี
คิดว่าน่าจะเป็นตัวการหลักที่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ